คนพลเมืองดีและทหารที่อยู่ในงาน

นี่เกิดขึ้นที่คืนวันลอยกระทงที่

เขตเทศบาลตะบนโนนสูงน้ำคำ

ตอนนั้นน้องอาการโคม่านะขาดอากาศหายใจ
แต่คุณผู้ชมครับเราได้คลิปใหม่มาเป็นภาพ
ตอนที่น้องตะวันเนี่ยลุยน้ำเก็บเงินในกระทงครับ

คุณผู้ชมคลิปนี้ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ครับ
ก่อนเกิดเหตุโดยจุดที่น้องตะวันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันเป็นบันไดขั้นเดียวที่จะจมอยู่ในน้ำฮะ
ตรงเกาะกลางของหนองน้ำมีทางเดินคอนกรีตกว้างเมตรครึ่งนะครับ
ห่างจากฝั่งมาสัก สองสาม เมตรได้
สอดคล้องกับที่นางสาวสมฤทัยสุขมโนพนักงานกู้ชีพเทศบาลตะบนโนนสูงน้ำคำ
ยืนยันบอกว่า ตะวันเนี่ยยืนอยู่ตรงบันไดในน้ำ
เพื่อจะเก็บเงินในกระทงแต่เกิดตกน้ำไปตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ครับ
ได้ยินแต่เสียงคนตะโกนบอกเด็กจมน้ำเด็กจมน้ำเห็นทหารสี่นายไหมครับ
ปั๊มหัวใจอยู่น่ะกระโดดลงน้ำงมหากันอยู่สิบนาทีเนี่ย
ถึงเอาร่างขึ้นมาได้ปั๊มหัวใจอยู่สามสิบนาที
ถึงส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ
นายพินิษฐ์ฤทธิ์มหาอายุสี่สิบสองและนางวันธนาฤทธิ์มหาอายุสี่สิบ
กับแม่ของน้องตะวันเปิดใจทั้งน้ำตาเลย
บอกมีลูกสามคนน้องตะวันเป็นคนสุดท้องเรียนอยู่ปห้า
เป็นเด็กล่าเริงคืนลอยกระทงก็ไปเที่ยวพร้อมกัน
พ่อแม่ลูกสามคนแต่พ่อกลับบ้านก่อน
ก็ยอมรับว่าน้องตะวันเนี่ยยืนอยู่ตรงบันไดนั้นจริงนะฮะ
เห็นเงินในกระทงสิบหรือยี่สิบบาทก็อยากได้ตามภาษาเด็กนะ

หรือว่ามีคนผลักหรือว่ามีคนเดินชน
เขาเป็นคนที่กลัวกลัวตายกลัวจมน้ำกลัวมากแต่ถ้าเกิดเขาลงไปได้คือเขาจะลงไปในที่ที่ตื้นที่สุด
เขาจะลงไปในที่ที่ตื้นที่สุดที่เขาหาได้ทำได้
แต่อันนี้เขาไปจมน้ำนี่คือเขาไปแบบไหน
เขาเดินลงไปแล้วลื่นลงไปตรงจุดที่ลึก
หรือว่าเขากระโดดลงไปตามที่มีคนบอก
หรือว่ามีคนเดินชนหรือว่ามีคนผลักเราก็ไม่รู้อะค่ะเพราะตรงตรงนั้นคือแม่ก็ไม่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้น
ส่วนเด็กชายต้นอายุสิบสามปีเป็นพี่ชายของตะวันเล่าบอกว่า
เห็นรองเท้าของน้องชายน่ะลอยมาขึ้นมาจากน้ำแล้วมีฟองอากาศ
ก็เรียกแม่แม่แม่แล้วก็คนแถวนั้นครับ
ลงไปช่วยเอาร่างน้องขึ้นมาไม่คิดว่าน้องชายจะมาจมน้ำแบบนี้ฮะ

คุณผู้ชมครับสมองตายไตวายตับไม่ทำงาน
มีเลือดออกในปอดเพราะว่าน้ำเข้าปอดเป็นจำนวนมากครับ
ตอนนี้ไม่ตอบสนองต่อการรักษาเลย
ครอบครัวขอเวลาทำใจ สองถึงสาม วันนะครับ
แล้วจะตัดสินใจว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจหรือไม่
หมอแนะนำให้อวัยวะบางส่วนของน้องตะวันที่ยังใช้ใช้ได้นะฮะ
ทำบุญนะครับทำบุญครั้งสุดท้ายให้กับลูกชาย
โอ้โห แม่สถานการณ์แบบนี้ไม่ดีเลยครับ ค่ะ